คุณผู้ชมคะที่เล่าไปเมื่อวานนะคะคุณผู้ชมส่งข้อความมาโอ้โหสนใจกันเยอะมากเลยพี่อุ๋ยครับที่บอกว่ามีชาวบ้านไปเก็บเห็ดนะคะแต่สิ่งที่เจอคือเจอก้อนหินขนาดใหญ่แล้วลักษณะของก้อนหินนี่เหมือนกับหัวงูยักษ์ที่กรสินค่ะทีมข่าวของเราก็เลยนำก้อนหินหัวงูยักษ์มาไว้ในห้องส่งเลยว่าลักษณะรูปลักษณะเป็นแบบ
ค่ะแล้วประเด็นคือชาวบ้านบอกว่าจุดที่พบก้อนหินที่ลักษณะคล้ายกับหัวงูใหญ่เนี่ยนะคะ อยู่ใกล้กับแอ่งน้ำพอดี เลยเหมือนกับว่าพญานาคกำลังดื่มน้ำก็เลยเชื่อว่าเป็นหินศักดิ์สิทธิ์ ครับอ๋อแล้วรูปทรงลวดลายเหมือนกับ ที่ถ้ำนาคาที่บึงกาฬเลยนะคล้ายมากมากเลยค่ะพี่อุ๋ยคะ คือคนก็เลยถ่ายภาพแล้วก็ไปโพสต์เอาไว้ใน ติ๊กต็อก คนก็แชร์กันในโลกออนไลน์เมื่อวานเรานำเสนอข่าวคุณผู้ชม ครับ

ที่วันนี้นะคะพื้นที่แถวนั้นมีก้อนหินลักษณะคล้ายงูหลายจุดนะคะครับจุดที่หนึ่งพบหินคล้ายหัวงูขนาดยาวประมาณ๖เมตรสูง๒เมตรครึ่งอยู่ริมห้วยอืมหินนี้เป็นลักษณะที่มันคือปรากฏการณ์ธรรมชาติเลยอะค่ะอดีตเคยเป็นที่พักสงฆ์ศิลามณีชาวบ้านบอกว่าลักษณะหินมีลายมีสีสลับไปมาคล้ายเกล็ดพญานาคมีปากมี
บริเวณที่พักสงฆ์ศิลามณีบนภูล้อมข้าวหรือภูจ้อก้อนะคะ ชาวบ้านเจอหินคล้ายงูขนาดใหญ่อีกหนึ่งจุดเหมือนกับงูขดอยู่ค่ะคุณผู้ชม มีก้อนศิลาขนาดใหญ่หลายจุดด้วย มีลูกหินคล้ายลูกนิมิต มีรูปคล้ายคนนั่งพักที่หิน มีหินพิมายลักษณะกลมคล้ายกับนิมิตร่วงหล่นลงมา มีก้อนหินคล้าย
จุดเลยนะคะและมีก้อนหินขนาดเล็กใหญ่๓ก้อนเขาบอกว่าแข็งมากแข็งเหมือนเหล็กเลยอ่ะชาวบ้านห้วยแดงก็เลยนำมาวางเป็นฐานพระพุทธรูปที่สำนักสงศิลามณีพระอาจารย์เจริญรัฐท่านบอกว่าก็ได้นำมาจากถ้ำที่อยู่บนภูศรีฐานไปดูจุดที่๓ค่ะภูศรีฐานค่ะจากคำบอกเล่าของพระอาจารย์เจริญร
น้ำตกบังอี่หรือน้ำตกเจ็ดชั้น อยู่ในภูสีฐานเป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูสีฐานนะคะ
ของพี่น้องประชาชนแต่ไม่มีเอกสารสิทธิแต่อย่างใดนะครับแต่เป็นของสทกอยู่ นะครับ
ก็คือคนอยู่กับป่าป่าอยู่กับคน
ซึ่งบริเวณแถวนี้ก็ ยังมีความเป็นธรรมชาติ
ในส่วนการพัฒนาเองก็ต้อง ประสานส่วนราชการที่เกี่ยวที่เกี่ยวข้อง
นะครับไม่ว่าจะเป็นของ อุทยานแห่งชาติ
ทางจังหวัดกาฬสินธุ์ทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัด

อืมเดี๋ยวต้องไปดูเรื่องข้อกฎหมาย
ว่าจะทำอะไรได้ยังไงบ้างอยู่ในเขตพื้นที่รักษาพันธ์สัตว์ป่า
ไงคะครับทางในอำเภอก็บอกว่าคือตอนนี้เนี่ยนะคะ
พบหินลักษณะแบบนี้ในพื้นที่กลางป่าแบบนี้
ด้วยความเชื่อส่วนบุคคลและวิถีชีวิตของชาวบ้าน
เชื่อว่าเป็นเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ด้วย
ทางอำเภอก็จะประสานไปที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้มาตรวจสอบอย่างละเอียดนะคะ
ว่าเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติในลักษณะไหนอย่างไร
บางมุมเห็นเป็นเกล็ดแบบนี้เลยเหมือนเกล็ดคล้ายพญานาคแบบนี้ค่ะ
ก็ไปหารือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องผู้ที่เกี่ยวข้อง
จะพัฒนาผลักดันให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะ
ก็ถือว่าจะช่วยสร้างรายได้ให้กับประชาชนคนในพื้นที่ด้วย
นี่คือที่อำเภอกุชินารายกาลสินค่ะ
ก็คงได้พัฒนากันหลายอย่างนะถ้าเกิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวจริงนะ
ทางโค้งทางเข้าที่ลำบากก็อาจจะสบายขึ้น